คุณผู้ชมและคุณขวัญพาไปที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่งอยู่ที่สุรินทร์

เนี่ย ตัวเล็กๆฮะ แล้วเหมือนสภาพเหมือนถูกกัดนะมัน จะมีรอยเหมือนกัดแล้วก็เนื้อแหว่งแหว่งอุ้ยแล้วลูกหมูด้วยนะ อุ้ยอุ้ยมัน

เกือบยกเล้า ตายเกือบหมดนะฮะที่ฟาร์มที่เขาเลี้ยงเอาไว้
และที่น่ากลัวคือเครื่องในตับไตหายไป

เจ้าของถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์มีข้อความด้วยบอกว่าอย่าให้จับได้นะ

เห็นไหมร่องรอยมันถูกกัด
แล้วก็พวกอวัยวะข้างในหายไปครับ

สอบถามเจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคนในฟาร์มก็ยังงง
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรคือจู่ทำไมหมูตายพร้อมกันเยอะขนาดนี้

มีรอยกัดเท่าที่สังเกตเห็นนะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของสัตว์กินเนื้อ
หรือชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นปอบหรือเปล่า
ปอบอารวาสหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านเขาเชื่อนะครับ

ถ้ามีภาพวงจรปิดหรือว่ามีหลักฐานอะไร
ก็จะได้พิสูจน์ได้ว่าหมูตายเพราะอะไร
เป็นเพราะสัตว์คนหรือมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

เพราะว่าน่าอยากรู้มากเหมือนกันว่ามันโดนอะไรนะคะ